ที่อำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสิน
เข้าไปช่วยคนที่ได้ประสบอุบัติเหตุทางท้องถนน
ค่ะและลักษณะขาของเขาหักผิดรูป

มีการดัดขาของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่จะนำตัวขึ้นเปรย์
มีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ
ขั้นตอนนั้นที่ดัดขาเขา
เพื่อที่จะเอาเขาขึ้นเตียงหมายถึงผู้บาดเจ็บเนี่ยนะ

วันนี้อาสากู้ภัยออกมายืนยันนะคะว่า
สิ่งที่ทำทำตามขั้นตอนทุกอย่าง
คมสามทุ่มครึ่งสี่แยกไฟแดงบ้านบ่ออำเภอกำมะลาไสยกาฬสินธุ์ค่ะ นายชาติชายคงสมบัติหัวหน้าจุดอำเภอกำมะลาไสยกู้ภัยร่วมใจกาฬสินธุ์
ซึ่งเป็นอาสาสมัครกู้ภัยที่ปรากฏในคลิป
เป็นผู้ชายที่สวมเสื้อแขนกุด
เปิดใจว่าวันเกิดเหตุสามทุ่มกว่า
จริงจะเข้านอนแล้วแต่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุ

จากนั้นตัวเองค่ะรีบขับรถกู้ภัยออกไป
โดยไม่ได้แต่งตัวอะไรเลยคือรีบมาก
พอไปถึงมีกู้ชีพของเทศบาลไปถึงก่อนแล้ว
แต่น้องกู้ชีพไม่กล้าทำอะไร

ชาวบ้านก็เริ่มไม่พอใจว่ามีเจ้าหน้าที่ไปถึงก่อน
เจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วแต่ไม่มีใครทำอะไรเลย
ตัวเองก็รีบเลยค่ะไปเจอเหตุการณ์
ไปเข้าไปช่วยเหลือก่อนเลยประเมินอาการก่อนเลย
ก็รีบจัดท่าจัดทางของผู้บาดเจ็บเพื่อเตรียมเคลื่อนย้าย
พร้อมกับประสานรถของโรงพยาบาลกรรมลาศัย
มารอรับกลางทางเพื่อลดอารมณ์ของชาวบ้าน

หัวหน้าชาติชายยืนยันว่าสิ่งที่ทำเป็นทักษะของกู้ชีพ
ที่ได้ฝึกอบรมม้ากลีบเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายคนเจ็บ
การกระทำดังกล่าวถูกต้องตามหลักการอบรมทุกประการ
ฟังเสียงหัวหน้าชาติชายค่ะ
ตามหลักเราต้องจัดท่าของของผู้ป่วยครับผมจัดท่าให้มันเรียบร้อยก่อน
ใช่ครับจัดท่าแล้วก็มีการดามมีการประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน

ตามคลิปเรายืนยันว่าเราก็ทำตามหลักการประถมพยาบาลถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ ตามหลักประถมพยาบาลทุกอย่าง
หัวหน้าชาติชายบอกยืนยันทำตามหลักการทางการแพทย์ทุกอย่าง
เป็นนายแพทย์สาธารณสุขกาลสินเปิดเผยว่าก็ดูคลิปแล้ว
ว่าเป็นการช่วยเหลือที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน
อันนี้คุณหมอพูดนะคะยืนยันว่าการทำหน้าที่ของกู้ชีพกู้ภัย
ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความเสียสละและทำเพื่อสังคม

จะต้องมีความรู้จะต้องมีหลักทักษะทางวิชาการ

ถ้าไม่เป็นไปตามหลักวิชาการ
อาจจะเป็นการซ้ำเติมอาการบาดเจ็บได้นะคะ
เอาไปถามด้านผู้เสียชีวิต

ญาติไม่มีใครติดใจเอาความหรือเอาเรื่องอะไร

หรือกับคู่กรณีที่ขับรถมาชนกัน
เข้าใจดีว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
เพราะช่วงเวลานั้นสภาพของผู้ตาย

ญาติก็บอกว่าบาดเจ็บสาหัส